เป็นเรื่องช็อกนะคะของวงการบันเทิงค่ะ
พี่ออยธนานะคะก็อย่างที่ทราบก่อนหน้านี้ค่ะ
ก็ได้ออกมาประกาศหย่าร้างกับภรรยาที่อยู่กินกันมา
ลูกสาวโตแปดขวบแล้วอะนะคะ
ก็เมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวได้เจอพี่ออยในงานบวงสวงค่ะ

พี่อ้อยยอมรับนะคะว่าสาเหตุที่เตียงหักเกิดจากปัญหาส่วนตัวค่ะ
แล้วก็ล่าสุดได้ตกลงไก่เกลี่ยกันในศาลแบบปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชีวิตคู่ของตนค่ะ
โดยตอนนี้นะคะก็ขอมุ่งมั่นทำหน้าที่พ่อนะคะ
แล้วก็ได้แบ่งเวลาในการเลี้ยงดูลูกนะคะ
ส่วนตัวนะคะเชื่อว่าลูกสาวเนี่ยพอรู้เรื่องแล้วค่ะ
แต่เลือกที่จะอยู่เงียบเหมือนพ่อนี่แหละค่ะ
ตอนนี้กลับมาโสดอีกครั้งนะคะแต่เรื่องความรักเลิกมองไปสักพักแล้วค่ะ
ซึ่งก่อนอันนี้นะคะพี่ออยเองก็มีความคิดที่จะบวชค่ะ

พอได้รับบทบาทตรงนั้นไปแล้วก็เกิดความคิดว่า
ในการบวชเนี่ยมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้นนะคะ
มันไม่เหนื่อยนะคะแล้วก็เราจะไม่ได้เราจะได้ปล่อยวางกับเรื่องราวต่างสักทีค่ะ
ไปฟังเสียงพี่ออยธนากันหน่อยค่ะ
การที่เราอยู่ทุกวันนี้มันก็เราเราเอามาแบกเองสุดท้าย
แล้วเราก็วุ่นวายกับชีวิตเราเอง
ผมเคยบวชแล้วแล้วมันก็ ก็รู้สึกว่าเออมัน มันก็เป็นทางทางหนึ่งที่ทำให้คน ได้ อะไรอะพัก
อย่างลูกผมเขาก็คงรู้สึกข้างในแหละว่าเขาเป็นอะไร
แต่เขาเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่เป็น
เขาก็จะเงียบเหมือนผม ก็เป็น
เรื่องราวของชีวิตครอบครัวนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ออยด้วยนะคะ อืมใช่ แล้ว